สดชื่นแจ่มใสจริงเลยเช้านี้ดูสิคะเห็ดน้อยเห็ดใหญ่เกิดมากมาย
แบบนี้ต้องชวนเพื่อนบ้านไปเก็บเห็ดแล้วค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะปลายปลายสัปดาห์แบบนี้นะคะ
ดูท่าว่าฝนจะเทลงมาแต่ว่าเป็นการเตือนก่อน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมรับมือกับฝนใหญ่เลยนะคะ
ดูข้อมูลกันเพิ่มเติมค่ะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
จะเห็นว่าบริเวณตอนกลางของประเทศนะคะจะมีเมฆฝนปกคลุมอยู่
เขาเรียกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นแนวร่องฝนเห็นไหมคะ
พาดผ่านยาวไปเลยนะคะตั้งแต่ประเทศไทยลาวเวียดนามไปถึงทะเลจีนใต้
ปัจจัยหลักตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สองปัจจัยด้วยกัน
ก็คือเรื่องร่องฝนก็คือร่องมรสุมเส้นสีแดงสองเส้นนี้
ที่อยู่บริเวณตอนบนของประเทศนะคะ
ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีความร้อนมีความชื้นสะสมเป็นฝนตกลงมา
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเส้นนี้จะเคลื่อนลงมาแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนมากขึ้น
ขณะเดียวกันนะคะจะมีลมค่ะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมประจำฤดูนะคะยังคงพัดมาสมทบ
แม้จะไม่ได้มีกำลังแรงมากนักแต่ก็ยังทำให้บริเวณประเทศไทย
ทั้งภาคใต้นะคะแล้วก็ภาคตะวันออกนั้นมีฝนตกอยู่บ้างนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของกลุ่มฝนวันนี้นะคะจะมีโอกาสเกิดได้ในช่วงบ่าย
จะเห็นด้านบนเลยนะคะก็คือภาคกลางตอนล่างภาคเหนือตอนล่างนะคะ
แล้วก็ขึ้นไปจนถึงแม่ห้องศรก็จะมีฝนประปรายเริ่มตก
สีเขียวแบบนี้แถวพิศนุโลกพิจิตรเนี่ยนะคะก็จะมีฝนตกมากหน่อย
แต่พื้นที่อื่นที่ไม่มีฝนเนี่ยค่ะแดงแบบนี้นี่คือเกือบแตะสี่สิบองศา
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่อนไปทางตะวันตกนะคะ
สมุทรสงครามสมุทรสาครตรงนี้ก็ต้องเตรียมด้วย
เพราะว่าร้อนจัดเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะก่อตัวสะสมความชื้นทำให้ฝนตก
พรุ่งนี้จะมีฝนมากกว่าวันนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ก็ต้องเตรียมรับมือกันเอาไว้สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ส่วนภาคกลางดูเหมือนว่าฝนจะน้อยก็จริงแต่ว่าบางพื้นที่
ถ้าหากว่ามีปัจจัยเรื่องความร้อนเรื่องความชื้นก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักได้
ส่วนภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดยังคงมีฝนมากกว่าพื้นที่จังหวัดอื่นอื่นค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตกร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
นับตั้งแต่สุราชธานีลงไปถึงนราธิวาสแต่ว่าคลื่นไม่สูงค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรยังคงมีฝนเช่นเคยนะคะ
แถบพังงากระบี่ตรังและสตูน
ส่วนกรุงเทพมหานครถือว่ามีเมฆบางส่วนฝนแทบจะไม่ตกเลยนะคะ
แต่ก็อย่าได้ประมาทไปเพราะว่าบ่ายค่ำเย็นดึกมีโอกาสที่จะเกิดฝน
แล้วพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีฝนตกในแถบภาคอีสาน
เฉพาะอีสานตอนล่างเตรียมรับมือกันให้ดีนะคะ
สำหรับเรื่องของฝนที่จะตกลงมาค่ะ
ส่วนพื้นที่ไหนก็ตามเวลาฝนตกเสร็จแล้วนี่นะคะ
ก็มักจะมีเหตุเกิดขึ้นมาค่ะ
ก็ทำให้พวกเรานะคะได้ไปเก็บเห็ดมารับประทานอาหารกัน

ก็มีการเตือนออกมาว่าใครที่ไปทานเห็ดพิษยิ่งสวยเนี่ย
อันตรายก็ทำให้เสียชีวิตได้ด้วยแล้วนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะจะไปชวนเพื่อนบ้านไปเก็บเห็ด
ขอให้มีความสุขในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ